หมอปลาก็เดินหน้าต่อนะคะหมอปลาเนี่ยคราวนี้ไปพิสูจน์
น้ำมนต์ครอบจักรวาล น้ำมนต์ครอบจักรวาล
บุรีรำคือลงพื้นที่ไปเลยแต่เดี๋ยวไปดูช่วงการทำพิธีกันก่อนค่ะ

นี่คือสิ่งที่หมอปลามือปราบสัมภเวสีบุกไปพิสูจน์ค่ะ ครับ
เพราะว่าหลายคนเรียกร้องให้มาพิสูจน์หน่อย อืม
อันนี้คือช่วงที่นายประดิษฐ์แสนประเสริฐหรืออาจารย์หน่อยหมอน้ำมนต์ครอบจักรวาลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ชาวอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำทำพิธีรักษาโรคให้กับยายแดงอายุเจ็ดสิบปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่ป่วยเป็นโรคไทรอยด์ตับอักเสบปวดข้อปวดกระดูก
ครับในพิธีเริ่มแรกอาจารย์หน่อยก็จะให้ยายแดงยกขันห้า
ใส่เงินค่ายกครูเก้าสิบเก้าบาทจุดเทียนไร่คาถาใช้เวลาสักประมาณห้านาทีค่ะ
ตอนทำพิธีก็จะเห็นว่ายายแดงเนี่ยมือสั่นมีอาการสั่นด้วยนะคะ
แล้วอาจารย์หน่อยก็เอาเทียนที่ไร่คาถามาอมเข้าปาก
แล้วก็เป่าควันเทียนสู่กระหม่อมของยายแดงนี่อมแบบนี้
แล้วเป่าแบบนี้เป็นควันเทียนออกมาสามรอบนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จพิธี
คือก่อนหน้านี้อาจารย์หน่อยคนนี้เคยประกาศตัวค่ะ
ว่าสามารถเสกน้ำมนต์ช่วยรักษาอาการป่วยของโรคต่างให้หายได้
โอ้โห รักษาได้หลายโรคมากคือครอบจักรวาลเลยอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวทคนถูกมนต์ดำคุณสัย
ใครถูกผีเข้าสามีมีเมียน้อยยังเรียกสามีกลับคืนมาได้เลย
ถ้าหมอปลาจะมาพิสูจน์ก็ยินดี
ใช่ค่ะหมอปลาก็ไป
ภรรยาหมอปลาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไป
ตามคำท้าของอาจารย์หน่อย ไปตรวจพิสูจน์ค่ะ
ว่ารักษาโรคได้จริงตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่า
หรือหลอกลวงชาวบ้านเพื่อหลอกเอาเงินค่าครู
ถ้าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีความผิดตามกฎหมาย

ก็ตั้งแต่เป็นหมอธรรมมาก็รักษาชาวบ้านมาเจ็ดกว่าปี

วิธีการรักษาจะใช้ขันห้าเทียนห้าคู่ดอกไม้

การรักษาโรคทั่วไปจะมี สาม วิธีแล้วแต่กรณีนะคะ

ถ้าผู้ป่วยคนไหนมีกระแสจิตตรงกับอาจารย์หน่อย

แต่ถ้าคนไหนมีกระแสจิตไม่ตรงกัน

เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของผู้ป่วยด้วย
ยืนยันว่าไม่ได้หายป่วยทุกคน
ส่วนใครที่ถูกมนต์ดำคุณสัยปวดขาปวดข้อปวดกระดูกปวดหลัง
หรือสามีหนีไปมีเมียน้อย

ทำให้คู่รักเขากลับมารักกันเหมือนเดิม

ค่ารักษาเก็บค่าครูแค่เก้าสิบเก้าบาท
ถ้าใครไม่มีเงินก็ยินดีรักษาให้ฟรี
แต่ตัวอาจารย์หน่อยเองก็ต้องออกเงินเก้าสิบเก้าบาท

เพราะถ้ารักษาชาวบ้านโดยไม่มีค่ายกครู
มันทำไม่ได้มันผิดหลักที่ครูบาอาจารย์สอนมา
แล้วก็จะมีอาการลมออกหูค่ะ
ผมไม่ได้เจาะจงว่ามันจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะ

ถ้าบุญบารมีของคนที่เข้ามารักษากับผมเนี่ย
ถ้าเขาตรงกันกับผมผมก็ได้รักษาเขาพอหายได้
แล้วเราพอรู้ไหมว่าถ้าคนนั้นมาปั๊บ
และบุญบารมีมันถึงกับเราเราทราบไหมครับแบบนี้
เราพอรู้ไหม
ในจุดนี้เนี่ย ผมก็บอกไม่ได้นะครับในจุดนี้
แล้วส่วนใหญ่แล้วคนที่มาหาพี่น่ะ

ก็เจ็บตามกระดูกตามกระเดี้ยวบางคนก็
ถูกของสายตอกสายศาสตร์มาก็อย่างนี้ครับ

ก็พอช่วยได้อย่างเงี้ยครับแต่ไม่ได้รับรองว่าจะหายหรือไม่หาย

ไม่ได้ท้าให้มาพิสูจน์สักหน่อย

ถ้าหมอปลาทำดีก็ชื่นชม
ท่านมาพิสูจน์ผม

ครับต้อนรับครับเราไม่ได้ไม่ได้ท้าพิสูจน์ใช่ไหมไม่

อาจารย์หน่อยฮะตอนนี้เนี่ยหมอปลาเขาโดนกระแสหนักมาก

เป็นหมอปลาสองเนี่ยเอาไหม โอ้ย ไม่ไม่
ไม่ยุ่งนะ ไอ้

ผมจะไม่ขอยุ่งอะไรกับใครทั้งนั้น

ผมรักษาคนผมก็เอาแค่หน้าที่หลักของรักษาผมต่อไป

คนที่ให้อาจารย์หน่อยทำพิธีรักษาโรคให้
ที่ให้ดูคลิปภาพไปตั้งแต่ต้น

ตอนทำพิธียังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่
แต่หลังจากที่อาจารย์หน่อย
เอาควันเทียนที่อมมาเป่ากระหม่อมอะค่ะ

เหมือนมีอะไรวิ่งเข้าสู่ร่างกาย

มือสั่นโดยไม่รู้ตัวเลยนะ
ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรตอนระหว่างทำพิธีอะค่ะ

เคยพยายามรักษาอาการป่วยกับแพทย์

วันนี้ก็เลยลองมารักษากับอาจารย์หน่อย

แต่ก็ไม่แน่ใจว่าระยะยาวจะเป็นยังไง

ถึงมือนี่น่ะ เห็นก่อนหน้านี้คุณยายบอก
หายใจนี่แหละมันสบาย
ในจิตใจของผมนะ ครับแล้วหมอทำ
ก็วันนี้แหละเป็นวันแรก

ผมเชื่อว่ารักษาเป็นบางโรค
หมอทำเนี่ยผมเชื่อว่ารักษาเป็นบางโรค

คือผมต้องรอดูอาการก่อนว่าเป็นยังไง
แต่ถ้าอาการเบาเออผมเชื่อผมจะ
หมอหลวงผมไม่ไปผมมารักษาหมอธรรมดีกว่า
แต่ผมต้องรอดูอาการก่อนสักระยะหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าทำวันนี้หายวันนี้

หมอที่ไหนก็รักษาไม่ไปไม่ได้
ส่วนป้าอุไรค่ะป้าอุไรอายุหกสิบแล้วนะคะ
เคยไปรักษากับคุณหมอแผนปัจจุบันก็ไม่หาย
วันนี้มาลองให้อาจารย์หน่อยรักษาดูหน่อยซิ

พอทำพิธีเสร็จค่ะร่างกายร้อนวูบวา
เหมือนมีอะไรบางอย่างวิ่งเข้าร่างกาย
อาจารย์หน่อยเป่าคาถาเป่าเสร็จโล่งเลย
โล่งเลยเหรอ อ่าก็เหมือนยายแดงบอกเลย
โล่งตอนแบบเป่ากระหม่อมเสร็จอย่างนี้ค่ะ

ทีมข่าวก็เลยบอกว่าไหนป้าอุไลลองลุกขึ้นซิ
ลองเดินดูซิยังปวดเข่าอยู่ไหม
โอ้โห พอลองยืน ลองนั่งยองดีขึ้น

อุไรบอกเอ้ยแปลกดีขึ้นเลย
อ่า

อันนี้นุก โอ้อัศจรรย์ไหม ลองนั่งอีกรอบไหมครับบอกว่าเมื่อก่อนนั่งไม่ได้
ยองได้เลย เรานั่งยองได้เลย
แต่มันแต่มันก็ยังปวดอยู่นะ อ่าแต่นั่งยองได้ได้ดีขึ้น แต่แต่ก่อนนั่งไม่ได้นะ จ้ะ ตอนนี้นั่งได้แล้ว
มันมาข้างหลังนี่มันวูบมานะจ๊ะ
มันไล่จากเอวจากเส้นขึ้นไป

อันนี้ในระหว่างการรักษาถูกต้องไหมฮะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงครับ มันตอนนี้มัน
ก็ยังปกติอยู่มันก็ธรรมดา
รู้สึกหายใจโล่งไหมรู้สึกดีขึ้น จ้ะดีขึ้นจ้ะ หมอปลาบอกว่าก็มาตามคำท้า

หมอปลาบอกอ้าวก็นึกว่าท้าก็มาตามคำท้า
แค่อยากจะพิสูจน์ว่าอาจารย์หน่อยเข้า
วิธีหลอกลวงเอาเงินค่าครูของชาวบ้านหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่มีการหลอกลวงแบบนั้นก็ไม่เป็นไร

เงินค่าครูเก้าสิบเก้าบาทของอาจารย์หน่อยเนี่ยมันแพงไปไหม
นี่นะคะคือหมอปลาบอกว่าหมอปลาก็รักษาชาวบ้านนะ
แต่ฟรีไม่เห็นมีค่าครูเลย
ถ้าอาจารย์หน่อยไม่เอาวิชาพวกนี้ไปหรอก
ใครช่วยเหลือคนจริงก็อยากจะอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
ชาวบ้านทั่วไปที่เวลาใครเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มีการปัดเป่าถ้าถ้าถ้าตามความ เห็นเห็นผมที่ที่ผมเห็นนะก็คือเหมือนหมอแผนชาวบ้านเขาเรียกว่าหมอหมอโบราณ
มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกับอะไร

แต่ที่หมอหน่อยใช่ไหมที่มีการบอกว่าให้มาพิสูจน์
แล้วก็มาตามคำที่ให้เรามาพิสูจน์

สิ่งที่เขาทำมันไม่หลอกลวงใคร

เพราะจุดประสงค์หลักผมไม่ได้มาคาดคันว่า

ทุกวันนี้ที่เราเจอคือมีการหลอกลวงคน

ก็หมอปลาท่านทำหน้าที่ไป
ถ้าทำหน้าที่ดีไปก็ขออนุโมทนาด้วยครับ
ก็ขอให้ทำให้เต็มที่ครับ

ขอให้ท่านทำความดีต่อไปครับ